ยิ่งใหญ่มากนะคะมีคุณผู้ชมถามมาด้วยว่า

ครับหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้
ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับ
จะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ผลิตขึ้น สาม ล้านฉบับ ค่ะ
ล้านฉบับต้องใช้กระดาษทั้งหมด เก้าร้อย ตัน
กระดาษทั้งหมด เก้าร้อย ตันที่จะถูกจัดพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์นั้น
ผ่านกระบวนการอย่างไรบ้างในการจัดพิมพ์
ให้เป็นประวัติศาสตร์ของสื่อสิ่งพิมพ์ฉบับนี้
ดังนั้นวันนี้นะครับคุณพีรวัตรอัธนาค
พาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการในการทำให้กระดาษเปล่า
กลายเป็นหนังสือพิมพ์ที่ส่งคุณค่านี้ไปติดตามกันเลยครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ จัดว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชีวิตครับ
เพราะว่าฟังได้พูดได้มีภาพเคลื่อนไหวประกอบ
เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีแสงสีเสียงครบ จัดเป็นสื่อประสม
ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ของไทยรัฐ
และเป็นประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมการพิมพ์ในเมืองไทยนะครับ
โดยมีการจัดพิมพ์รวมกันมากถึง สาม ล้านฉบับ
โดยถูกพิมพ์มาจากโรงพิมพ์ที่อยู่ด้านหลังของผมแห่งนี้นั่นเองครับ
ชื่อนี้ถูกเรียกตามชื่อรุ่นของเครื่องพิมพ์นะครับ
เป็นอาคารที่มีความสูงถึง เก้า ชั้นด้วยกัน
ถือว่าเป็นโรงพิมพ์หนังสือพิมพ์ที่มีกำลังการผลิต
สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
กำลังการผลิตที่มีมากขนาดนี้ใช้เทคโนโลยีอะไร
วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูพร้อมกันครับ
ก่อนจะเริ่มกระบวนการผลิตวัตถุดิบที่สำคัญที่ต้องใช้ก็คือกระดาษครับ

กระดาษทั้งหมดนี้ก็จะถูกนำไปใส่ในเครื่องพิมพ์
แต่ละเครื่องพิมพ์จะประกอบไปด้วยหน่วยพิมพ์สี่ป้อมพิมพ์
หัวพับและ หก เครื่องต่อกระดาษอัตโนมัติ
กระดาษทั้งหมดที่ใช้พิมพ์ สาม ล้านฉบับ
มีความยาวประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย กิโลเมตร
หรือมีความยาวเกินกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นรอบวงตามแนวนอนของโลก
จุดนี้คือจุดที่ใช้ผลิตเพลทแม่พิมพ์นะครับ
ซึ่งใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมระบบทั้งหมด

เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย วันแห่งการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ใช้เพลทแม่พิมพ์ทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ แผ่นด้วยกัน
เมื่อได้เพลทแม่พิมพ์มาแล้วก็จะนำมาใส่โมของแท่นพิมพ์
โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษจำนวน สาม ล้านฉบับ
ใช้หมึกทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ตันครับ
ระหว่างการพิมพ์นั้นจำเป็นต้องมีการต่อกระดาษ
เพื่อความต่อเนื่องในการพิมพ์ โดย
หรือหากมีขาวดำด้วยจะได้สูงสุดถึง เก้าสิบหก หน้า
โดย หนึ่ง วินาทีเครื่องพิมพ์ หก เครื่องของไทยรัฐ
สามารถพิมพ์ได้สูงสุด หนึ่งร้อย ฉบับ
ดังนั้น หนึ่ง ชั่วโมงสามารถพิมพ์หนังสือพิมพ์ได้สูงสุดทั้งหมด สามแสนหกหมื่น ฉบับ
หนังสือพิมพ์ที่พิมพ์เสร็จแล้วจะถูกลำเลียงไปตามสายพานที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน
เพื่อทำการนับจำนวนตามคำสั่งซื้อ
ซึ่งฉบับพิเศษนี้ไทยรัฐได้จัดพิมพ์ทั้งหมด สาม ล้านฉบับ
รวมกันแล้วมีน้ำหนักประมาณ หนึ่ง ล้านกิโลกรัม
สายพานจะลำเลียงหนังสือพิมพ์ไปยังจุดปิด หน้าห่อ มัดห่อ
และนี่ก็คือจุดสุดท้ายนะครับในการลำเลียงหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ของไทยรัฐและวงการอุตสาหกรรมการพิมพ์
เพื่อที่จะทยอยขนส่งขึ้นรถบรรทุกครับ
เพื่อที่จะจัดส่งไปยังผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศและทุกแผงหนังสือ
ให้ผู้อ่านนั้นสามารถติดตามสื่อประสมภายในหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ซึ่งเป็นฉบับที่มีชีวิต เพราะฟังได้พูดได้
โดยพวกเราชาวไทยรัฐ สาม สื่อในเครือ
ประกอบไปด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐออนไลน์ และไทยรัฐทีวี
ตั้งใจจัดทำขึ้นเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี
และน้อมถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ